เผาศพโควิดติดติดติดติดจนกระทั่งปล่องพัง
ป่องทลายเมนก็พังทลายเหมือนกันฮะ
และรอบนี้เป็นวัดแถวย่านฝั่งทนฮะวัดบางน้ำชนครับ
ทลายขนาดไหน เห็นปล่องไห้ ม ไม่เห็น โอ โอ้โฮ
ปล่องพังไปแล้ว ปล่องพังทลาย ฮะ
หลังคาก็กระจายไปเรียบร้อยแล้วฮะแล้วยังไม่พอ

พิธีสาราพิธีสาราพิธีก็ได้รับผลกระทบ
จากความร้อนในการเผาศพโควิดติดติดติดติด
จนกระทั่งสาราพิธีก็พังทลายเหมือนกันฮะ
เหตุการณ์นี้วัดบางน้ำชนมีการโพสต์ภาพไว้

พังเสียหายใช้การไม่ได้แล้ว

นี่ตัวที่เป็นสาราพิธีนะฮะ

เพื่อที่จะมีการวางรากฐานขึ้นมาใหม่
คือต้องทำลายของเดิมทิ้งไปก่อนนะฮะ
ของเดิมไม่สามารถจะไปต่อเติมซ่อมแซมบูรณะไม่ได้แล้วฮะ
ยิ่งบุรณะยิ่งมีความเสี่ยงเพราะว่ามันพังจากด้านในแล้ว
เลยไปสอบถามพระครูพัทราวรานุสิตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบางน้ำชน
ท่านบอกว่าต้องลื้อต้องลื้อทิ้งโครงสร้างเดิมเพื่อทำใหม่
เพราะว่าเดิมทีมันไม่สามารถแล้วแต่จริงนะทุกวัดแหละที่มีการสร้างเมน
เขาไม่ใช่ใช้ปีสองปีเขาใช้ได้สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปี
โดยปกติแต่ละวันแต่ละวันวันละศพ
เมื่อก่อนไงวันละศพวันละศพมันจะมีเจ้าภาพวันละศพวันละศพ
แต่รอบนี้โควิดมาห้าศพ
วันละห้าศพห้าศพห้าศพเมนก็ไม่ไหว
ดังนั้นต้องมีการพังไปเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะฮะ

โควิดนี้มันร้อนแรงจริงฮะ
และการสร้างใหม่ แบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนที่เป็นเมนกับส่วนที่เป็นสาราพิธี
ส่วนที่เป็นเมนเนี่ยประมาณสักล้านห้า ค่ะ

ใช้เงินเยอะนะคะ โอ้เยอะเลยฮะยิ่งกว่าสร้างบ้านอีกฮะ
เมนเนี่ยล้านห้าแสนสาราพิธีอีกสี่ล้านเศษฮะ
ดังนั้นรวมทั้งหมด ห้าล้านสามแสนบาท

วัดไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีปัจจัยมากมายขนาดนั้น
แล้วทำไงนะฮะท่านค่อยทำไปเรื่อย
ระหว่างนี้ก็ต้องของงดในการเผาศพโควิดไปก่อน
ฟังจากท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางน้ำชนครับ เตาเป็นเตาเก่าแล้วเราในช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้แล้วก็ หกสิบสี่ เราก็เผาศพ ทั้งศพทั่วไป
และเตามันก็เริ่มชำรุดแล้วล่ะ ปล่องเตามันก็ล้าว แล้วก็ฐานที่รองรับเตาข้างล่างมันก็ผุ กร่อนพัง
แล้วก็เมื่อวันที่วันที่ห้าที่หกได้เราได้เผาศพโควิดไปแล้ว
แล้วก็กลางคืนตอนเย็นมันมีลมมีพายุฝนตก
ปล่องเตาข้างบนก็ได้พังถล่มลงมา
เมนวัดบางน้ำชนสร้างมาตั้งแต่ปี สองพัน
ไม่เคยต้องซ่อมแซมบูรณะใดทั้งสิ้นเลย

เพราะดูเมนมันดูมีความเก่าแต่ว่าโครงสร้างไม่เคยมีปัญหา
มายุคโควิดนี่แหละฮะที่เผาศพวันละห้าศพเป็นอย่างน้อย
ดังนั้นเมนก็ไม่ไหวนะครับทุบไปเรียบร้อยแล้ว
ใครสนใจอยากจะร่วมทำบุญด้วยกัน
ก็บริจาคให้กับวัดบาน้ำชนได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย
ขึ้นที่หน้าจอทีวีหมายเลขบัญชี
ชื่อบัญชีก็คือวัดบางน้ำชน
เป็นอีกวัดแล้วฮะที่เมนเอาไม่อยู่จริงกับศพโควิด